เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับ
กับรายการอบตมหาสนุกนะครับ
และช่วงนี้ก็คือช่วงอบตขอโชค
อบตขอโชว์

ไม่ได้สนใจมีอะไรมาโชว์เร็ว
เร็ว นายกอบตเราเนี่ย
อะไร เวลาแป๊บเดียวแป๊บเดียว เออ

เฮ้ย อ๋อร้าน
เจ๊ไฝสงสัยเขาทำร้านเจ๊ไฝ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ครับ

เฮ้ยใช่ตอนนั้นผมดูเด็กๆเลยละครับ เฮ้ย โอ้ เขี้ยว
คูล่าด้วย โอ้แจ่มเลยอะ เรา จริงๆจริงๆของเราไม่ใช่มีแต่วิถียวน
ของเราคือไทยยวนเราสามารถร่วมกัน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
อันนี้เป็นโชว์อ๋อสองสอง อ๋อ สองศิลปิน

ครับ อะไรเอ่ยสองศิลปินในสองศิลปะ

อบตขอโชว์กับสองศาสตร์สองศิลปินต้นตาล
สุดยอดศิลปินของตำบลคนนี้ก็คือ
อาจารย์เมืองสิงห์จันฉาย
เจ้าของรางวัลเพชรสยามเมื่อปีพศสองพัน
และยังสร้างผลงานไว้มากมาย
ที่วัดป่าเลไลวรวิหารและวัดท่าจันทร์ในจังหวัดสุพรรณบุรี
สาวมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนที่มีความสามารถไม่แพ้กัน
เคยได้บันเลงระนาดเอกรางคู่

เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมาแล้ว
พิเศษสุดก็ตรงที่วันนี้
ทั้งคู่จับมือกันมาโชว์ความสามารถ
แบบที่ไม่มีใครที่ไหนทำมาก่อน
นั่นก็คือการวาดภาพสีน้ำ

บทเพลงเท่านั้น
พิเศษสะสาง
หอมรับจบ
โอ้โหนี่เขาเรียกว่าฝีมือระดับปรมาจารย์แล้วนะครับ
เนี่ย ทั้งลีลาการวาดลีลาการตีระนาดทำเอาขนแขน stand up กันเลยทีเดียว
โอ้โหอาจารย์เชิญด้านข้างรูปเลยฮะ คือชื่นชมไปทีละคนทีละคนเลย
อันนี้ความหมายมันหมายถึงอะไรฮะ จะสื่อว่า พื้นที่อำเภอเราเนี่ยมันเป็นที่ลุ่ม
ตำบลเราเนี่ยมันเป็นที่ลุ่มมันน้ำท่วมทุกปีนะเมื่อก่อนน้ำจะท่วมทุกปี
ก็จะสื่อว่าเอ้ยสองพี่น้องก็จะเป็นพญานาคสองตัวเล่นน้ำกัน นะ ครับ
แล้วทุ่งเราเนี่ยมันมีมันมีงูเห่าเยอะเมื่อก่อนงูเห่าเยอะ
อันนี้เราจะเขียนงูเห่ามันก็จะเล็กไป อันนี้เอาพญางูเลยเอามันเอามันยิ่งใหญ่เลย
นะเป็นพญานาคราชสองตัวเลยผมนี่ไม่ใช่ศิลปิน ในประเทศธรรมดา ครับ
เป็นศิลปินที่ถูกรับเชิญไปต่างชาติด้วย ไปต่างประเทศด้วยไปโชว์ผลงานศิลปะ

ไปโชว์ที่นครหลวงเวียงจันทร์ทำไมอาจารย์เลือกรูปนี้ฮะ อ่า
มันสื่อความหมายถึง อันนี้คือชื่อภาพนะ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด

บั้งไฟพญานาค บั้งไฟพญานาคอ่า

ไปแสดงที่เวียงจันทน์ก็ต้องให้เกี่ยวโยงกับวัฒนธรรมไทยลาวไง
ผลงานของอาจารย์เมืองสิงห์ไม่ได้มีเท่านี้นะครับ
ดูสิครับอย่างภาพนี้เป็นภาพวาดสวรรค์ชั้นดาวดึง
ที่สื่อความหมายออกมาได้ดีทีเดียว
โอ้อะไรจะสวยงามขนาดนี้เนี่ย
มาถึงนี่สาวน้อยของเรานะครับผมน้องปิ๋ม

ตั้งแต่มัธยมอะค่ะก็คืออยู่โรงเรียนก็จะมีงานอะไรอย่างเงี้ย

ก็เลยจะโชว์ก็เลยต้องฝึกสองรางโชว์

เอางี้หนูหันหลังมาเนี่ยหันหน้าไปโน่นตีอย่างนี้เลย

ดูครับรางไหนก็ได้เออสองรางก็ได้เออหันหลังหันหลังหันหลัง
เอาแล้วไงเอาแล้วไง เฮ้ย เอาไง

เป็นไงล่ะครับพี่อีทท้าใครไม่ท้าไปท้าคนตำบลต้นตาลถึงกับอึ้งไปเลยสิครับ
ตีแบบไม่เปิดตาเลยจบเพลง เออ

ไปอยู่บนบ้าน
ตมหาสนุก